ในขณะที่ตอนนี้นะคะหลายฝ่ายจับตามองถึงโผการโยกย้ายข้าราชการตำรวจหลายตำแหน่งนะคะแล้วก็ยังไม่ออกมาด้วย
นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์ถึงประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ก็คือ
ก่อนหน้านี้ค่ะนายอาทิตย์อุไรรัตน์นะคะเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตได้โพสต์ เฟซบุ๊กส่วนตัว ครับ
ถึงเรื่องนี้ว่ามีการซื้อขายตำแหน่งข้าราชการตำรวจก่อนที่โผจะออกมา
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะจะมาวิเคราะห์ในประเด็นนี้นะคะ
ติดตามพร้อมกันกับขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณกอล์ฟครับ

ประสบการณ์ในแวดวงสื่อสี่สิบกว่าปีของผม
บอกว่าเรื่องอะไร
ถ้ายิ่งชี้แจง ยิ่งตอบโต้ยิ่งสวนหมัด
มันก็จะทำให้ลุกลามมากไปมากกว่าเก่า
โดยเฉพาะเรื่องที่คนเขาเชื่อ

ชี้แจงได้ครับ
แต่ว่าถ้าตอบโต้แบบหมัดสวน
มันคล้ายเหมือนกับว่าจะเอา น้ำมันราดดับไฟ

ผมยกตัวอย่าง เช่น

เวลาจะเอาลูกหลานเข้าโรงเรียนดัง
ต้องจ่ายเงิน จ่ายค่าแป๊เจี๊ยะแพง
ซื้อรถให้เป็นบริจาคให้เป็นคันกันก็มี

คนที่เกี่ยวข้องมีหน้าที่อย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ
คือหาทางป้องกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้
แต่ถ้าออกมาสวนหมัด

แล้วถึงขั้นฟ้องร้องกันเนี่ย
มันจะยิ่งไปกันใหญ่ในความรู้สึกคน
เพราะคนเชื่อว่ามันเป็นจริง

คนที่เคยทำมาหากิน
ทำมาหากินเกี่ยวกับเรื่องสั่งสินค้าเข้ามาขาย
ส่งสินค้า ออกไปต่างประเทศ
เขาบอกว่าต้องเสียใต้โต๊ะ
ให้กับเจ้าหน้าที่ชิปปิ้งที่เกี่ยวข้อง

ลักษณะอย่างนี้ชี้แจงได้ครับ
ลักษณะอย่างนี้เอาข้อมูลไปแก้ไข ได้ครับ
แต่ว่าถ้าออกหมัดสวนถึงขั้นจะฟ้องร้องคนพูดเนี่ย

เพราะคนเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นจริง

เรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งในวงการตำรวจ

เรื่องการซื้อขายตำแหน่งกันเนี่ย
ได้ยินมาตั้งแต่ผม ทำหนังสือพิมพ์

เพียงแต่ว่าตัวเลขตอนนั้น
มันไม่หนักเท่ากับตอนนี้
กระบวนการซื้อขายตำแหน่งในตอนนั้น
ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนตอนนี้

ดาวไว้ก่อนแล้วผ่อนได้ด้วย
ดาวไว้ก่อนไปอยู่ในตำแหน่งหน้าที่สำคัญสำคัญ

ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องใหม่

เฉพาะในรัฐบาลชุดนี้
หรือผบตรคนนี้

วิธีทางดีที่สุดท่านก็แก้ปัญหาของท่านไปเถอะครับ

จะมีวิธีการป้องกันยังไง
จากหนักให้เป็นเบา ก็ทำไป
แต่ว่าถ้าท่านเล่นออกหมัดสวน
เรียกคนที่พูดเรียกคนที่โพสต์

ราดเข้าไปดับไฟมันยิ่งไปกัน

ถ้าจะถามว่าที่ผ่านมามีใบเสร็จ

ว่าตัวเองเป็นคนจ่ายเงินเพื่อให้ได้ตำแหน่ง
อายเขาสิไปรับได้ยังไง

เขาขายตำแหน่งรับเงินมา แล้วบันดลบันดาลให้คนนี้ไปอยู่ในตำแหน่ง
นั้นตำแหน่งนี้เขาไม่รับหรอกครับเขาปฏิเสธกันหมด เพราะเขา
สมยอมกันเรื่องอะไรที่เป็นการสมยอมกัน หาใบเสร็จลำบาก ยาก

ฉะนั้นเขาไม่รับนานนาน จะมีนายตำรวจประเภทที่ว่าเอาเงินไป
ให้เขาแล้ว แล้วไม่ได้ตำแหน่ง แล้วตัวเองก็เหลือราชการไม่มาก
ลุกขึ้นมาลุยลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาบอกกับหนังสือพิมพ์ อย่าง
นั้นมีนานนานทีหนึ่ง นานนานทีหนึ่ง ฉะนั้นการทวงหาใบเสร็จ
หาหลักฐานในการโยกย้ายแต่งตั้งตำรวจ
หาไม่ได้หรอกครับ ข่าวล่าสุดเมื่อเช้านี่ท่านเห็นดูสิฮะ
เรียกอาทิตย์สอบ ตำรวจเด้งรับบิ๊กป้อม ซื้อเก้าอี้ขยายผล
โยงพจุล เรื่องนี้มันจะไปกันใหญ่หรือไม่ เพราะมีคนบอกว่า
ซีกเดียวฝ่ายเดียวกันแท้ๆทำไมต้องมามีปัญหากันเอง อะไร
พจุลที่เจอข้อกล่าวหาไปก่อนหน้านี้ด้วยข้อกล่าวหาเดียวกัน
เนี่ย ก่อนหน้านี้ ก็รู้ว่า มีความสนิทชิดเชื้ออยู่กับกลุ่มพันธมิตร
หลังจากนั้นก็มาเกี่ยวข้องกับกปปส พูดง่ายๆก็อยู่ซีกเดียวกับคสชนั่นแหละ
ฉะนั้นพอคนซีกเดียวกัน หันมาแจ้งข้อกล่าวหากันเองมีปัญหากันเอง
สังคมก็ตั้งข้อสงสัยจับตามองว่าเรื่องนี้มันจะไปยังไง
วกกลับมา เรื่องข้อกล่าวหาซื้อขายตำแหน่งตำรวจอีกทีหนึ่ง
ผมบอกเมื่อสักครู่ว่า นานถึงจะมีหลักฐานถึงจะมีความชัดเจน
ถึงจะมีสิ่งที่จับต้องได้ แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้ ท่านผู้ชมจำได้ไหมล่ะครับ
เรื่องเกี่ยวกับพลตำรวจโทพงพัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ท่านมีข้อกล่าวหาหลายข้อ หนึ่งในข้อกล่าวหาเหล่านั้นก็คือว่า
ท่านกับลูกน้องของท่าน เรียกรับเงินในการโยกย้ายแต่งตั้ง
จากข้าราชการตำรวจ มีรายละเอียดด้วยนะครับผมจะอ่านให้ฟัง
รายละเอียดก็คือว่า พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสอบสวนกลางมีอำ
แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ได้สมรู้ร่วมคิดกับพลตำรวจตรีบุญสืบไพรเถื่อน
ผู้บังคับการตำรวจน้ำพันตำรวจเอกอัครวุฒิลิมรัฐ
อดีตผู้การหนึ่งของกองปราบและพันตำรวจเอกวุฒิชาติเลื่อนสู่คน
อดีตผู้กำกับสี่กองประกองป บกปคบเรียกรับเงินจากข้าราชการตำรวจ ที่ประสงค์จะไปดำ
เพื่อที่จะไปรับตำแหน่ง โดยจะมีการส่งเงินให้กับกลุ่มผู้ต้องหาเป็นรายเดือน
รวมแล้วเป็นเงินกว่าห้าสิบล้านบาท อันนี้อยู่ในสำนวนนะครับ
อันนี้อยู่ในสำนวนจะเรียกว่าเป็นใบเสร็จได้ไหมล่ะครับ
ที่จริงอันนี้ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบัน
ไม่เกี่ยวกับผบตรคนปัจจุบันแต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่า
นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มีใบเสร็จและอยู่ในสำนวน
ฉะนั้นผมคิดว่า ดีที่สุด ในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ของตำรวจ
ท่านก็เดินหน้าแก้ปัญหาไป เราก็พอมีความหวังอยู่บ้าง
เพราะว่าในรัฐมนูลฉบับใหม่ มีมาตราหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
มาตรานั้นก็พูดถึงเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
มาตรานั้นบอกว่าการโยกย้ายแต่งตั้งต้องมีระบบคุณธรรม
และให้ยึดหลักอาวุโส กับความเหมาะสม
คำว่าให้มีคุณธรรม มันจะยังไงล่ะ
รัฐมนูลเนี่ยไปบังคับใครไม่ได้หรอกลงรายละเอียดมากไม่ได้
แต่ว่าถ้ารัฐมนูลเขียนอย่างนี้พรบตำรวจ ซึ่งเป็นกฎหมายลูก
ก็จะต้องออกตามมาว่าเมื่อวัดรัฐธรรมนูญมีความประสงค์อย่างนี้
จะต้องไปออกพระราชบัญญัติตำรวจยังไง
ที่จะให้สอดคล้องกันให้การโยกย้ายแต่งตั้ง
เป็นไปตามเจตนารมณ์ของคนเขียนรัฐมนูล
เราก็มีความหวังตรงนี้แหละครับ
มีความหวังตรงนี้ เราก็รอดู
แต่ว่า กว่ารัฐมนูลจะผ่านออกมา

แล้วก็จะมีกฎหมายประกอบรัฐมนูลออกมา
จะมีการแก้ไขพรบตำรวจ

ฉะนั้นในสองปีนี้ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
ดีกว่าที่จะฟ้องร้องกัน
ดีกว่าที่จะมาตั้งข้อกล่าวหากัน

กับดรอาทิตย์ที่ออกมาพูดเรื่องนี้
รวมไปถึงพลเรือเอกพจุลตามประทีปด้วย
พลเรือเอกพระจุลตามประทีบนั่น
ท่านเป็นประธานอนุกรรมการ
เกี่ยวกับเรื่องปรับปรุงโครงสร้างตำรวจ

ตำรวจที่มีปัญหาไปเล่าให้ท่านฟังเยอะ
ทั้งต่อหน้าและรับหลังการประชุม
ท่านก็ถึงเอามาบอกเอามาเตือนไงครับ
ว่าปัญหาซื้อขายตำแหน่งตำรวจต้องแก้ไข
ก็ไปดำเนินคดีเขา
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดี
ดรอาทิตย์อุไรรัฐ ก็ถูกลากไปเป็น
คู่กรณีไปเป็นผู้ต้องหาอีกคน
เรื่องนี้น่าติดตามครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ก็มีสองเรื่องแล้วนะคะ สำหรับการออกมาพูดว่า ครับ
มีการซื้อขายในตำแหน่งนะคะ

เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นกัน แ ต่ว่าก็จะต้อง ครับ
เอื้อต่อการปฏิรูปวงการตำรวจที่หลายฝ่ายอยากเห็น
ใช่ครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ